คุณผู้ชมคะไปดูความคืบหน้าในคดีนี้กันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
หลังจากที่มีเหตุว่าเป็นน้องผู้หญิงโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ
เรียนอยู่ชั้นม หก เท่านั้นเองที่อำเภอนางรอง
ถูกคนเนี่ยเอาถังมาทั้งถังแล้วมันเป็นน้ำกรดแล้วไปสาด
สาดใส่น้องน้องเนี่ยเจ็บไปคุณรู้ไหมเนี่ย
อันนี้คือรถคันนี้ตัวผู้ก่อเหตุที่มา
แล้วถึงขั้นว่าน้องเนี่ยคือบาดแผลมันมันเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
แล้วน้าเนี่ยน้ากับ ยายอุ้ยโดนลูกหลง ยายไหม
เพราะว่าตอนนั้นน่ะยายบอกว่านั่งคุยอยู่
แล้วไม่คิดว่าคนจะบุกมาสาดน้ำกรดแบบนี้
เราเพิ่งเล่าข่าวนี้ไปเมื่อประมาณสักสามวันก่อนไหม
ใช่เหตุการณ์เกิด๒๗สิงหาไงคุณ
แล้วสุดท้ายเนี่ยรวบตัวได้แล้วนะคนก่อเหตุ
เพราะว่าคนที่ต้องสงสัยที่น้องเขาให้ข้อมูล

สงสัยก็คือเป็นอดีตแฟนของน้องเขา
แล้วก็แฟนใหม่ของอดีตแฟนน้องนี่แหละ

นักเรียนมหกของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอนางรองบุรีรัมย์นะคะ
อายุสิบแปดเองบาดเจ็บสาหัสเลยนะคุณนะวันนั้นที่โดนเนี่ยนะคะ
คือเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยตามสืบไปเรื่อย
จนกระทั่งไปรู้ว่าตัวกลุ่มคนก่อเหตุคือในเจน
เป็นอดีตแฟนของน้องอ้ำจริงแล้วก็เป็นแฟนใหม่ด้วย
มีแฟนใหม่ของตัวในเจนด้วยนะคะก็ไปขอศาลจังหวัดนางรองเนี่ยนะคะ
ที่บุรีรำอำเภอนางรองบุรีรำออกหมายจับค่ะ
นายเจนนายเจษฎาพรอายุยี่สิบเอ็ดปีอีกคนหนึ่งที่จับด้วย
ก็คือทางด้านของนางสาวอังคณาอายุยี่สิบห้าปี
เป็นคดีร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะคะจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสค่ะ
จับกลุ่มตัวทั้งสองคนได้ที่สวนมะม่วงที่อำเภอหนองหานอุดรธานี
แต่เขาให้การปฏิเสธนะคุณก็มีการประสานตำรวจของสพนางรอง
ถึงที่ท้องที่ที่เกิดเหตุนี่แหละรับตัวไปดำเนินคดี
ล่าสุดเช้าวันนี้ทางด้านของในรวยอายุห้าสิบห้าปีแล้วก็ นางเล็กค่ะ
เป็นพ่อกับแม่ของในเจนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะ
เดินทางมาดูมาเยี่ยมลูกที่โรงพักแล้วก็ยืนยันว่า
ลูกชายไม่ใช่ก่อนไม่ใช่คนก่อเหตุอย่างแน่นอน
เพราะปีที่แล้วเคยมีคดีกันมาก่อนใน
กับทางด้านของน้องอ้ำที่ถูกน้ำกรดสาด
มันเป็นคดีเกี่ยวกับการพรากผู้เยาว์ตอนนั้นเองก็ยังเคลียร์กันไม่เสร็จนะคะ
เขาบอกว่าสารจริงต้องกำหนดให้ผู้ก่อเหตุ
นำเงินจำนวนสามแสนบาทไปวางไว้เป็นหลักประกันด้วย

ก็มีการนัดมารายงานตัว
ไม่เชื่อจริงว่าลูกชายจะมาก่อเหตุแบบนี้

คือสงสาร แต่ไม่รู้ว่าใครเนี่ยคนทำเนี่ย ตอนเนี้ยไม่รู้ว่าใครคนทำ คือคุณผู้ชมคะอย่างนี้นะคะณเวลาตอนแรกวันที่เกิดเหตุเนี่ยคือทางด้านครอบครัวของน้องอ้ำ
เขาก็สงสัยไงคุณว่าน่าจะเป็นในเจนแน่
ซึ่งในเจนเนี่ยก็ถูกกล่าวอ้างถึงตำรวจก็ต้องตามสืบจาก
เจนก่อนถูกไหมว่าเอ๊ะตัวทางด้านน้องผู้เสียหายเนี่ยมีปัญหาอะไรกับใคร
จนกระทั่งพอถูกอ้างถึงนำไปสู่การออกหมายจับ
ซึ่งในหมายจับเนี่ยนะคะเมื่อสักครู่นี้บอกไปก็คือจับในเจน
เจษฎาพรคล้องมีเสียงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี และนางสาวอังคณาคล้องมีเสียงอายุ ยี่สิบห้า
เขาเป็นพี่สาวของนายเจนนะ สรุปเป็นพี่สาวกับน้องชายที่ตำรวจบอกว่าน่าจะร่วมกันก่อเหตุนะคะ
ทีนี้เนี่ยก็คุมตัวไปก็กลายเป็นว่าสองพี่น้องถูกหมายจับในคดีนี้
ทีนี้ก็มีการประสานกันไปคุมตัวไปพร้อมชุดชุดสืบสวน
ก็เรื่องราวล่าสุดนะคุณผู้ชมคะแน่นอนว่าเบื้องต้นน่าจะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหา
เพราะทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งแบบนี้นะคะ
ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพแล้วจากตอนแรกที่ให้การปฏิเสธ
แน่นอนว่าพอให้การรับสารภาพแบบนี้คุมตัวขึ้นรถตู้ของสภ.นางรองแล้วไปดำเนินการตามกฎหมายที่
กันต่อเลยที่นั่นแหละค่ะ ใช่ค่ะ ที่โรงพักนะฮะ อืม
สุดท้ายตอนแรกนะให้การปฏิเสธภาคเศษไปกลายเป็นว่าต้องมารับค่ะเพราะว่าจำนวนด้วยหลักฐานต่างๆ